คลั่งทำร้ายแม่วิ่งแก้ผ้าหนีลงโอ่ง
อยากดูคลิปไหมคะ ดูคลิปด้วยกันค่ะ อ่า
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอำพร

ล่อนจ้อนเลยนะคะนี่เป็นฮีเปลือย

วิ่งลงโอ่งแบบนั้นหนีตำรวจนะคะ
เราต้องเบลอนะขออนุญาตจริงเลยนะ

เลยอนุญาตเลยนะคะนี่ตำรวจต้องไปรวบตัวแบบนี้

เพิ่มเติมคือครั้งล่าสุดเนี่ยทุบแม่ทำร้ายแม่
ทุบบ้านข้าวของพังกระจัดกระจายเลย
อายุเท่าไหร่แล้วอะอำพร

ห้าสิบเจ็ดแล้ว นี่ค่ะ โอ้โห

มีน่าล่ะคุณแม่แก่แล้วนะ
เนี่ยล่าสุดอำพรคนเดิมเพิ่มเติมคือทำร้ายร่างกายแม่ค่ะ
ทำร้ายร่างกายแม่ทุบกระจกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยวีรกรรมครั้งล่าสุด
พยายามตะโกนถามอำพรว่าอลวาดเรื่องอะไร
อำพรก็ไม่ยอมตอบบอกเพียงแต่ว่าอย่ามายุ่งกับผม
เดี๋ยวผมอารมณ์ดีผมจะไปหาเองไม่ต้องเข้ามา
แล้วอำพรก็เงียบไปนี่ โอ้แตกละเอียดเลย
ทุบกระจกอะเนี่ยค่ะโอ้โหแล้วบ้านสวยด้วยนะคะ
ใช่บ้านสวยก็ว่าจะบอกอยู่
ตำรวจพังงะเลยนะคะก็ต้องมีการถอยกลับมา
พอเห็นกระจกแบบนี้นะทุบแบบนี้กลัวอารวาสเพิ่มไง
อ้อมไปหลังดีกว่า อ้อมไปข้างหลังดีกว่าค่ะ
ถอยออกมามาประเมินสถานการณ์เอาใหม่วางแผนกันใหม่
กลัวว่าอำพรจะหนักข้อขึ้นไงกลัวว่าจะเสี่ยงมากขึ้น
คราวนี้วางแผนกันใหม่เริ่มดูทีท่าและท่าทีของอำพร
พรดูเหมือนว่าอารมณ์ดีขึ้นจำได้ไหมประโยคที่ดิฉันบอกก่อนหน้านี้
บอกว่าอย่ามายุ่งกับผมเดี๋ยวผมอารมณ์ดีอะ
ผมจะไปหาเองตำรวจบอกว่าอ๋อไม่ต้องมาหาหรอก
ไปขอสารดีกว่า ขอสารอนุมัติออกหมายจับนะคะ
นี่ค่ะแล้วสุดท้ายพอสารให้หมายจับมามารวบตัวอำพร
เมื่อก่อนทำลายข้าวของหนีตำรวจแก้ผ้าล่อนจ้อน
โอเคอยู่แต่คราวนี้ทำแม่ทำร้ายร่างกายแม่

ไม่รู้ว่าวันดีคืนร้ายเนี่ยคือสติสตังค์ไม่มี

เสียชีวิตหรือเปล่า สูงอายุแล้วด้วยเนาะ

บ้านสวยไปทุบสะพังเลย